คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่โอ้โห
เศร้าใจแล้วก็สลดใจจริงนะคะ
ที่วัดบางพลีใหญ่หรือว่าวัดหลวงพ่อโตที่สมุทรปราการ
มีคนนำทารกเพศชายไปทิ้งเอาไว้ในห้องน้ำวัด

แล้วทารกคือเด็กเพิ่งเกิดนะคะเพิ่งคลอดออกมาเอง
เจ้าที่ก็ได้รับแจ้งก็พยายามจะไปช่วย
แต่มันเป็นเรื่องเศร้าที่ช่วยไม่ทัน

ทารกคนนี้เสียชีวิตนะคะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กยังหายใจอยู่ไหมผมต้องดูก่อน เขาเขาตัวเขียวอะ ดูนะให้เขาเช็คดูก่อนนะเช็คดูก่อน ไม่ไม่น้องจะปลอดภัย รถอะรถอะรถกูที่ รถมันออกมาติดตัวเย็นเจี๊ยบเลย ทิ้งในห้องน้ำ
โอ้โหนี่ค่ะตามเสียงในคลิปภาพเลยอะ

แต่ทารกเพศชายคนนี้ตัวเย็นแล้วนะคะ

แล้วก็ตัวเขียวตัวเย็นอะ
ถูกพบอยู่ในห้องน้ำของวัดบางพลีใหญ่
หรือว่าวัดหลวงพ่อโตอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วเขาก็พยายามเปิดดูพยายามจะจับจับชีพจรจับตัวเด็กอะนะ
เขาบอกว่าเย็นแล้วเย็นแล้วตัวเย็นแล้วตัวม่วงแล้วเนี่ย
คือจริงเด็กเนี่ยร่างกายสมบูรณ์หมดเลยนะ
ค่ะ นี่ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยทั้งชาวบ้านแถวนั้นก็พยายามไปช่วย
เห็นไหมคะเขาก็พยายามจะแกะห่อผ้าดูแล้วก็จับตัวเด็ก
ห้องน้ำห้องที่หกของที่วัดค่ะ
กระเป๋าสีฟ้าอ่อนลายการ์ตูนค่ะ
ในกระเป๋านั้นนะคะมีเด็กอยู่นะคะถูกวางเอาไว้ข้างถังขยะของห้องน้ำอะ
คุณผู้ชมเปิดออกมาในกระเป๋าคือทารกเพศชายนะคะ
ห่อด้วยผ้าสีแดงปากคล้ำแล้วอะตัวซี่ตัวเย็น
คาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมงแล้วค่ะ
พ่อค้าที่ขายของอยู่ตรงนั้นบอกว่าเขาเห็นสองสามีภรรยาน่าจะเป็นชาวเมียนมานะคะ
เข้าห้องน้ำในวัดแล้วก็เห็นกระเป๋านี้
เลยเปิดดูปรากฏว่าเป็นเด็กอยู่ในกระเป๋า
เขาก็ตกใจรีบวิ่งไปบอกพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่แถวนั้น

ตำรวจสพบังพลีตรวจสอบนะคะ
มอบศพทารกให้กับมูลนิธิร่วมกตัญญูส่งโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์
เพื่อชนะสูตรและสำคัญมากเดี๋ยวต้องไปไล่ดู

เพื่อตามหาตัวว่าใครนำเด็กทารกเพศชายคนนี้
ทิ้งเอาไว้ในห้องน้ำของวัดน่าสงสารมากนะคะ